พาไปดูอีกหนึ่งความฮือฮาบนโลกโซเชียลดีกว่า
มีคนพบรถหน้าตาประหลาดนะคะเขาออกวิ่งบนถนนใจกลางเมือง

นี่เป็นคลิปวิดีโอจากคุณรบกวนหน่อยนะให้เรายืมสัก สองร้อย

ใช่นอกจากจะชอบในคลิปแบบเออเห็นเห็นชื่อชัดเจนนะคะ ชัดเจน

ขับรถจักรยานยนต์ไปพบกับรถยนต์สี่ล้อขนาดเล็กนะคะ
รูปร่างหน้าตาแปลกประหลาดแบบนี้แหละ

นี่เป็นท้องถนนในประเทศไทยนะคะ แปลกจ

ก็ประหลาดใจเลยต้องอัดคลิปมาแชร์ต่อนะคะ

ผมอยากรู้คล้ายๆยานอวกาศเลย

หลังจากโพสต์ไปไม่นานนะคะ ก็มี Facebook ที่มีชื่อว่า

โดยศูนย์วิจัยพัฒนาวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการบินและอวกาศกองทัพอากาศ
หรือสวอทอเป็นผู้ออกแบบ
เพื่อเป็นต้นแบบในการใช้ใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
เพื่อกระจายแรงระเบิดออกด้านข้างของตัวรถ

ซึ่งก็จะรับแรงระเบิดเต็มๆนะคะ
นอกจากนี้รถรถประเภทนี้เนี่ย

จะใช้กำลังในการเดินทางในภูมิประเทศที่ไม่เหมาะกับรถทั่วไปมากกว่านะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีคำชี้แจงจากคุณวิษณุรมนุกุลออกมา
ก็มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
หลายคนก็เข้ามาชื่นชมทางทหารที่ไม่หยุดพัฒนายุทธโปรกรณ์ต่างๆค่ะ
เคลียร์กันไปใช้ในทางเฉพาะนะคะ
ก็จะเห็นภาพกำลังเคลื่อนย้ายแล้วก็ไม่ค่อยคุ้นตาก็เลยนำมาโพสต์กัน
ก็ดีก็เป็นความรู้นะสำหรับรถ ในลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ